คุณผู้ชมครับยังอยู่ที่เรื่องของโควิดสิบเก้า

ถ้าเกิดเรานึกภาพตลาดน้ำดำเนินสะดวก
คนไปยืนทานอาหารยืนช้อปปิ้ง

แต่ภาพล่าสุดเนี่ยเหมือนตลาดน้ำล้างครับคุณผู้ชม
เนี่ยมีแต่บรรดาลุงบ้านนะอาพายเรือขายของแต่ไม่มีคนไปซื้อ
ใช่ดิมันต้องเรือบิดเบียดบิดเบียดกันเลยดิ
ทำอะไรไม่ได้แล้วอะถึงแม้จะมีคนสองคนไปก็ยังคงต้องออกมาขาย
แบบนี้แหละนะฮะนี่คือภาพล่าสุดของตลาดน้ำดำเนินสะดวกแหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อดังของราชบุรีโอ้ยก่อนหน้านี้คุณผู้ชมก่อนโควิดนะโอ้ยจะไปแทบจะเบียดกันไหลไปนักท่องเที่ยวเยอะคนไทยก็ไปชาวต่างชาติก็ไปไปดูวิถีชีวิตของคนเรือพายเรือขายของสองฝั่งคลองคนก็จะไปนั่งซื้อของกินกันนะฮะแต่พอมีโควิดมารอบแรกก็

ขณะที่นางยุวรรดาอุรุพงษาเจ้าของท่าเรือยุวรรดาตลาดน้ำดำเนินสะดวกเขาก็บอกว่าโควิดรอบหนึ่งรอบสองเนี่ยกว่าชาวตลาดน้ำจะผ่านพ้นไปได้มันก็แย่แล้วไอ้รอบสามรอบนี้ทำตลาดดำเนินสะดวกเนี่ยผลกระทบหนักเต็มๆนักท่องเที่ยวหายเกลี้ยงครับ รายได้หลักของตลาดน้ำเนี่ยมัครับ นคือการท่องเที่ยวตอนนี้มันไม่มีเลยแม้นักท่องเที่ยวในประเทศก็ยังจะไม่มีนะเพราะกลัวเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดทำให้ตลาดน้ำ
กวันครับทุกวันนี้นะฮะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับซึ่งท่าเรือก็พยายามจะปรับรูปแบบการให้บริการเพื่อให้ทุกคนนั้นรอดต่อไปกับวิกฤตนี้นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานเนี้ย นะฮะสิบเก้าเมษายนไปถึงสิบเก้าพฤษภาคมปีนี้เขาฝากบอกมาว่าจะให้บริการนั่งเรือพายฟรีให้จอดรถฟรีเพื่อเป็นการประ
ลาดน้ำให้มันอยู่รอดต่อไปได้ก็ฝากบอกเรามาแล้วฝากบอกคุณผู้ชมต่อไปนะไปจนถึงสิบเก้าพฤษภาคมใครไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกพายเรือฟรีจอดรถฟรีนะครับและถือเป็นการช่วยพ่อค้าแม่ค้าให้มีลมหายใจอยู่รอดต่อไปได้ผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้พร้อมๆกันเพราะอะไรตอนนี้ค่าน้ำจ่ายไหมจ่ายค่าไฟจ่ายไหมจ่ายค่าลูกน้องจ่ายไหมต้องจ่ายแต่ไม่มีรายได้เข้าไปเลยแม้แต่บาทเดียวก็ฝาก
วอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยพ่อค้าแม่ค้าตลาดน้ำดำเนินสะดวกด้วยนะครับ ใครพอไปได้ก็ลองไปใช้บริการเขาหน่อยละกัน นะครับ อืม ใช่ฮะ อืม เออนะฮะ บรรยากาศแปลกตาไปเลย เนาะธรรมดาถ้าได้นั่งกินขนมที่มาขายตามเรือเนี่ยจะ ฟินมากเลยนะเออ ใช่ ครับ ค่ะใช่ฟิ นนะ ชาว บ้านค่ะ อ่า ก๋วยเตี๋ยวเรือนะ